นี่ฮะ โอ้โหดูสิ เต็มหน้าเลยอะบวมเลย คือบางคนเห็นที่แก้มที่เห็นด้านขวาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
บอกมีรอยรองเท้าหรือเปล่า นี่ชูนิ้วให้ดูสองนิ้วเนี่ย บอกขอสู้เรื่องของคดีหน่อย
แก้มขวานี่บวมเลยนะฮะ เดี๋ยวขอดูภาพแรกหน่อยที่ขึ้นมาเมื่อกี้
นี่เขาบอกนี่รอยรองเท้าหรือเปล่า อืมเนี่ยนะ หนุ่มคนนี้ชื่อทอสนะฮะ
อายุยี่สิบหกปีนะครับน้องชายของเอมมี่แม็กซิมโพสต์ภาพของตัวเองนอนเจ็บบนเตียงนะครับ
มีสายออกซิเจนสายน้ำเกลือด้วยนะครับบอกถูกทำร้ายมานะไปเที่ยวสถานบันเทิง
เป็นร้านเหล้าร้านเหล้านะฮะแถวลาดพร้าววังหินนะครับ
บอกความจริงร้านนี้เป็นร้านประจำไปบ่อยแต่หลังเนี่ยมีปัญหากับเด็กเสิร์ฟที่บริการไม่ดีนะ
ก็ไปว่ากล่าวตักเตือนอยู่หลายครั้งจนมีปัญหากับที่ร้าน
ล่าสุดสิบสี่กุมภาพันธ์ไปอีกแต่คราวนี้กาดของร้านไม่ยอมให้เข้าฮะ อ้าว
เขาก็เลยบอกเขาอยากขอเคลียร์หน่อยมาเคลียร์กับกาดนอกร้าน
จะถามสาเหตุทำไมไม่ให้เข้า มีกาดห้าคนนะตัวเขาคนเดียว
เคลียร์กันไม่ทันไรยังไม่ทันอ้าปากพูดกาดนี่ผลักอก
แล้วรุมกระทืบทำร้ายร่างกายทันทีนี่มีกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ คือทอสบอกตอนนี้นี่ผมโดนเข้าไปก่อนแล้ว
กองอยู่ท้ายรถคันข้างหน้าแต่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
หลังจากนั้นเนี่ยพอเดินออกไปเนี่ยไปโดนอีกรอบนึง
นี่โดนแล้วนี่ฮะอ่าตรงนี้อาจจะเหมือนกับเอ้า
โดนแค่นี้ทำไมน่วมขนาดนั้น ทอสบอกผมไปโดนอีกรอบนึง
ตอนที่ลุกขึ้นมาแล้วเดินไปแถวที่จอดรถ นี่นะฮะ อ๋อ
แล้วมีลุงกับน้องชายที่ไปด้วยกันพยายามเข้ามาช่วย
ก็โดนไปด้วยโดยตัวของทอสเนี่ยบอกโดนรุมกระทืบเนี่ย
กระดูกร้าวไปสามจุดเลือดออกจมูกปากแตกเย็บห้าเข็ม
ลุงนี่กรามแล้วก็คางหักกระดูกคิ้วแตกน้องก็ปากแตก
มีแผลทั้งตัว นี่ฮะ อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมครับ
คือไอ้คลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยบังเอิญมีคนเยอะใช่ไหม
แล้วมีผู้หญิงเนี่ยทอสบอกมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปถามว่าทำไมต้องไปกระทืบเขาอะไรเนี่ย
มันก็เลยเนี่ยฮะ แยกกันไปก่อนนี่นี่ตรงนี้นะฮะ ที่ไปเจอกันอีกรอบนึงนี่นะฮะ
เสียงผู้หญิงตะโกนถามทำไมต้องไปกระทืบเขาถึงขนาดนี้
เกินไปไหม ตอนช่วงชุลมุนนะฮะซึ่งทอสบอกนี่เป็นคลิปที่ ถูกกระทืบไปแล้ว
ของร้านนะฮะก็พยายามอธิบายว่าทอสกับเพื่อนเนี่ย
ใช้ปืนมาตบหัวกาดก่อนจน

ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปรุมกระทืบ
มาตบหัวเขาก่อนที่ว่าจะมาเคลียร์มาเคลียร์ว่าทำไมไม่ให้เข้าร้านเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้จะมีปัญหากับเด็กเสิร์ฟตลอดเวลามาที่ร้านนี่นี่นะฮะ เอาน้องชายของคนเจ็บนะฮะชื่อกันนะครับเป็นหนึ่งในสามที่ถูกทำร้ายนะครับวันนี้เขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อยนี่ฮะกันนะ
กันบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยตั้งใจจะไปกินไปสังสรรค์กันที่ร้านแห่งนั้น แต่ไปถึงเขาไม่ให้เข้าร้าน
จริงกลับบ้านกันแล้ว แต่ทอสเนี่ยชวนไปถามสาเหตุที่ร้าน
ไปถึงทอสเนี่ยนะฮะไปสะกิดบ่าของกาด
ทำให้กาดไม่พอใจไปผลักอกทอสแล้วก็รุมกระทืบทันที
นักข่าวก็ถามเอาฝั่งนู้นเขาบอกว่าเอาปืนไปตบหัวเขาก่อนไม่ใช่เหรอ

กันบอกมีปืนไปจริงฮะแต่ปืนมันไม่มีลูก
ปืนไม่มีลูกแล้วฝั่งนั้นไม่ใช่แค่ห้าเป็น
ทางกาดเนี่ยคือเหมือนมีท่าทีกิริยาที่แบบว่าตอนนั้นไม่โอเคแล้ว
น่าจะเห็นทางพี่ชายผมถือปืนไปด้วยอ่าใช่ทีนี้เขาก็กำลังจะเดินเข้ามา
ตีไปที่หัวสองทีคนหนึ่งแล้วก็มีอีกคนนึงกำลังจะวิ่งเข้ามาเหมือนทำร้าย
พี่ชายผมก็เลยเอาปืนเนี่ยตีไปที่ตรงหน้าครับทีหนึ่งเขาก็ล้มลงไป
หลังจากนั้นคือพวกกาดแล้วก็พวกของเขาประมาณสิบกว่าคนก็มารุมผมเลย

เอมมี่แม็กซิมนะฮะนางแบบสาวชื่อดังก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
บอกเราเป็นคนธรรมดาไม่มีเส้นสายไม่มีอำนาจ
ความยุติธรรมและกฎหมายไทยศักดิ์สิทธิ์จริงใช่ไหมคะ
ได้โปรดช่วยน้องให้ความยุติธรรมกับน้องชายด้วย
เอมมี่บอกว่าห้ารุมหนึ่งไม่ควรเกิดขึ้นกับประเทศไทย
น้องเนี่ยก็ฮึดสู้นะคะโดยการที่ลุกไปหยิบปืนออกมา ใช่ค่ะจากที่รถค่ะ
เหมือนเหมือนที่ในคลิปเลยค่ะก็คือเราไม่ได้มีการอยู่ดีๆเดินเอาปืนไปตบเขาไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เราก็ขอแก้ในในส่วนตรงนี้ค่ะเนี่ยแหละค่ะมันเป็นคลิปตรงที่ที่เรารู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมตอนที่เรา
โดนรุมทำร้ายเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทำไมคลิปตรงนั้นมันหายไปไหนทำไมถึงไม่มีใครเอาออกมา
เนี่ยแหละค่ะคือเราอยากได้ความเป็นธรรมตรงนี้ค่ะ ทางฝั่งของคนเจ็บบอกว่าเดี๋ยว จะไปแจ้งความน้องเนี่ยต้อง สู้นะคะ ที่
ดำเนินคดีกับทางกลุ่มกาดและคนที่ทำร้ายนะฮะท้องที่เกิดเหตุก็สอนอโชคชัยนะครับ
ส่วนทางร้านที่เกิดเหตุหรือว่าทางกลุ่มกาดที่มีเรื่องมีราวกันอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามาได้นะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะเห็นจากคลิปเนี่ยทางกาดก็ยืนยันว่าถูกเอาปืนเข้ามาขู่เข้ามาตบก่อนนะครับ